มาเรื่องนี้กันดีกว่าเรื่องของเราค่ะ
บันเทิงไทยรัฐการละเลขค่ะ

ได้ยินแต่การละเล่นอะไรก็ว่ากันไป

หลายคนก็แบบ ปาดน้ำตา

ต้องบอกเลยเมื่อวานนี้ถ้าใครดูบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
ลูกสาวพญานาคธัญญาอาสยามเขารำบวงสวงเนี่ย
เชอรี่บอกว่าเจ็บปวดมากเพราะอ่านข่าวนี้เอง

มคะคือน้องก็ย้ำนักย้ำหนาผ่านน้องรถเบ้นมานะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าให้ดูพี่
แล้วทุกครั้งที่หนูมาลำบวงสวงแบบนี้

แล้วบ้านเลขที่ของน้องธัญญาเนี่ยคุณผู้ชมก็คือ
ทับห้าแปด คำนี้ดิฉันพูดย้ำอยู่สี่รอบเมื่อวาน
แต่เราไปโฟกัสตัวหลังห้าแปดแปดห้า
รอบที่แล้วที่จัดพิธีลำห้าแปดแปดห้าถูกไปแล้ว

ทับห้าแปด คือเราไม่คิดไงว่าเก้าเก้าอะมันน่าจะยาก
คุณผู้ชมครั้งนี้ถือว่าเป็นการให้โชคสองปีซ้อนแล้วค่ะ

ส่วนคนนี้คุณผู้ชมนะคะไม่รู้ว่าเป็นคนดวงดีงวดนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ
นี่เลยพี่แบมแบมแบมก็เซเว่น

คือว่าพี่แบมแบมแบมของเราเนี่ยไปออกอีเวนต์
แล้วแบมแบมก็ถือไมค์อยู่นะเหมือนคุยเล่นกับแฟนแหละ
มันใกล้ลอตเตอรี่ออกอะนะว่าเลขที่ชอบเลขที่ใช่อะไรอย่างนี้
พี่แบมแบมก็เลยแบบบอกว่าเก้าเก้าสาธุ
อ่าแล้วปรากฏว่าแฟนคลับถ่ายคลิปนั้นมาคุณผู้ชมเป็นไวรัล
คือแฟนคลับถามแบบชอบเลขไหนชอบเลขไหนอยู่ดีพี่แบมก็พูด เก้าเก้า
เก้าเก้าสาธุปกติเราก็พูดเหมือนแบบสาธุจ้าอะไรอย่างนี้นะ
ปรากฏมันถูกจริงเจ้าพ่อแบมแบมนี่หลายงวดแล้วนะจ๊ะ
คนดวงดียังไม่จบค่ะแม่ฮายอภรของเรานะคะบอกเลยไม่โบ๋ค่ะ
มั่นใจมากมาด บั้นดูหน้าเขา ก่อนดูหน้า เขา ก่อน
ฉันเชิดฉันเลิศหน้าป้ายทะเบียนรถค่ะ
ไปตรงกับเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งอะไรจะเป๊ะปังขนาดนั้นนะคะ
ยืนเชิดมากแม่ค่ะ ส่วนกองลอตเตอรี่ก็ไปกวาดมา
ซึ่งไปกวาดมาเรียบก่อนหน้านี้นะคะรู้ผลรอบนี้ไม่โบเบนะคะ
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแปะโอ้โหแม่
ตเตอรี่นะไม่ใช่เงินนะคือลอตเตอรี่ สองตัวแปดสิบ
ใบรางวัลที่สามรางวัลสามตัวหน้าห้าใบ
รับทรัพย์ไปจุกคุณผู้ชมส่วนคนนี้ไม่น้อยหน้านะคะ
พี่จิ้งหรีดค่ะของเรายิ้มหน้าบานมาพร้อมลอตเตอรี่สองใบในมือนี่

นี้ฟาดเลขหน้าสามตัวพอกรุบกริบจ้า ยัง
จบเพียงเท่านี้ค่ะคนนี้คุณผู้ชมนะคะไม่รู้
คนอะไรดวงดีขนาดนั้นน่ะนี่ยังนับไม่หมดนะ
เนี่ยตามที่เห็นเลยค่ะ
ปิดท้ายที่คุณแม่หุ่นแซ่บคนนี้คุณอุ้มลักษณะนะคะ
ไม่รู้ทำบุญด้วยอะไรงวดนี้มาพร้อมความเห็ง
ฟาดลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวเก้าเก้าไปทั้งหมดยี่สิบแปดใบ
รับทรัพย์ไปจุกห้าหมื่นกว่าบาท
เป็นการถูกลอตเตอรี่ครั้งที่สองในชีวิตค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็มาไลฟ์เนี่ยค่ะถึงที่มาที่ไปบอกว่า
เป็นเลขทะเบียนรถที่ตามมาหลายงวดแล้วค่ะ
ทั้ง หกเก้า เก้าเก้า และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเมื่อสองวันก่อนค่ะ
คุณอุ้มเขาฝันเห็นองค์พระพิคเนตองค์ใหญ่สีแดง
เขาบอกว่าใครฝันเห็นองค์พระพิคเนธจะมีโชคลาภ
แม่นอย่างกับตาเห็นขนลุกสู้นะคะ

คือหน้าบ้านของคุณอุ้มเนี่ยตั้งองค์พระพิคเนตและองค์ท้าเวสสุวรรณ
เอาไว้บูชาซึ่งมีคุณป้าดวงดีหลังจากมาขอพรที่นี่

ครึ่งร้านห้าแสนบาท

คือแล้วถามว่าคุณอุ้มรู้ได้ยังไงก็คือ
คุณป้าเขากลับมาแก้บนชุดใหญ่

พี่ป้านานาติดตามดูนะคะ

แล้วเขามาทุกงวดนะเลขของคุณย่าเอา
นี่เราต้องถวายน้ำแดงใครบ้างในวันนี้เนี่ย

เป็นอย่างล่ะ